เตือนภัยกันหน่อยนะคะใครที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ช่วงอากาศร้อน
บางคนรู้สึกว่าดื่มเย็นจะได้ชื่นใจ
อาจจะวูบได้นะคุณผู้ชมเหมือนรายนี้ค่ะ
เป็นผู้ชายวัยสามสิบหกปีกินเหล้ามาขวดหนึ่ง
แล้วมาขึ้นรถบัตรโดยสารลักษณะเนี่ยยังมีการอาการเมาค้างอยู่เลยนะคะ
พออากาศมันร้อนนะคะมันเริ่มหายใจไม่สะดวก
แล้วเขาหมดสติวูบคารถบัสโดยสารเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลอ่างทอง
เร่งให้การช่วยเหลือนายปิยะงามละไม้วัยสามสิบหกปี
นอนสลบอยู่บนรถบัตรโดยสารประจำทางสายอ่างทองมหานามค่ะ
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอ่างทอง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาแอมโมเนียมาให้ดมนะคะ
ส่วนใหญ่เวลาคนเป็นลมเนี่ยเขาจะเอาแอมโมเนียมาให้ดม
โมเนียมันคือฉี่อูดซึ่งกลิ่นมันจะแรงมาก

นายปียะก็ได้สตินะคะหลังจากดมแอมโมเนียแล้ว
แต่ยังมีอาการอ่อนเพลียตาเหมือลอยอยู่
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
ถามนายปิยะนายปิยะเล่าว่า
ก่อนมาขึ้นรถบัสเนี่ยกินเหล้ามาขวดนึง

แต่ด้วยอากาศที่มันร้อนจัดมากประกอบกับอาการเมาค้างค่ะ
มันวิ้งอะคือถ้าใครเคยมีอาการเมาค้างนะ
เขาจะบอกว่ามันมีความรู้สึกวิ้งวิ้งหน่อยเซมึนหน่อยนะคะ

พอถึงจุดหมายปลายทางจังหวะจะลงจากรถนี่แหละค่ะ

เพราะดีนะผู้โดยสารและคนขับรถเนี่ย
รีบแจ้งหน่วยกู้ชีพมาช่วยเหลือ
เพราะฉะนั้นเตือนกันหน่อยนะคะคอเหล้าคอแอลกอฮอล์คอเบียร์อะไรก็แล้วแต่ศึกษาข้อมูลด้วยนะ ว่าในสภาพแบบไหนดื่มได้ดื่มได้เท่าไหร่ควรดื่มไม่ควรดื่มดื่ม กับอะไรอืม ครับ
ไม่ได้ มันเป็นเรื่องถึงกับชีวิตนะ ถูกต้อง